ชนบุรีเนี่ยวันนี้ที่แบงค์แห่งหนึ่งนะฮะ
ที่สาขาบางแสนตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีธนาคารกรุงเทพ
มีผู้ชายคนนึงนะไปที่หน้าเคาน์เตอร์จะไปเบิกเงินหมื่นหนึ่ง

พนักงานเขาก็ ก็เบิกเงินให้ไม่ได้เอะอะโวยวายนะครับต้องเรียกตำรวจมานะฮะ
ปรากฏว่าห้ามไปห้ามมาต่อยตำรวจฮะ
ตำรวจบาดเจ็บไปสองนาย ใส่เชิ้ตแมสดำนะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่เข้ามาก่อเหตุนะฮะที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกับรอพอของแบงค์ก็พยายามควบคุมตัวนะ
เพื่อจะพาออกไปข้างนอก เขาก็ไม่ยอมออกไป โวยวายนะ
แล้วสะบัดมือ แล้วต่อยตำรวจสองนาย ก่อนจะมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
นี่ในธนาคารนะครับทุกผู้ชมครับสิบโมงเช้าวันนี้นี่ฮะจังหวะนี้ฮะ
นี่ต่อยตำรวจสองนายนี่ครับ จากนั้นต้องไล่จับกันวุ่นเลย
สุดท้ายก็ต้องคุมตัวไป เข้ามาจะเบิกเงินหมื่นนึง
พนักงานของแบงค์บอกว่าโอ้โหคุณจะมาเบิกเงินหมื่นนึง
พอเรียกตำรวจมาระงับเหตุต่อยตำรวจอีก
สุดท้ายคุมตัวไปโรงพักนะครับสพแสนศุกร์นะครับ
ตอนนี้ก็ถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพแสนศุกร์
ได้ยินเสียงไหมฮะ ดังออกมานอกโรงพักเลยอะ
ชาชนธรรมดาบ้านอยู่บางแสน
ใครก็ได้ช่วยผมหน่อยผมโดนไฟช็อตโดนตำรวจกันที่
โอ้โหนี่ฮะโดนเหยียดหยามโดนเหยียบหน้าโดนไฟช็อต ชาไปครึ่งตัวแล้ว
ครึ่งขวาผมชาไปแล้วนะ ครึ่งซ้ายกำลังจะชา โอ้นี่เอ
โวยวายอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพแสนศุกร์นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนตำรวจที่เข้าไประงับเหตุแล้วก็ถูกทำร้ายนะฮะ
ถูกชกเข้าไปเนี่ยนะครับสิบตำรวจโทต้อมศรัทธาคลัง
ถูกผู้ชายคนนี้ต่อยเขาที่แก้มนะนี่บวมช้ำเลยนะครับ
สิบตำรวจเอกรัชตะทองสุก โดนต่อยเข้าตาซ้ายเขียวช้ำเลยนะ
ตำรวจทั้งสองนายบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเข้าไป
อารวาสเอะอะโวยวายอยู่ในธนาคารก็ไปตรวจสอบ ไปถึงคนก่อเหตุเนี่ย
โวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่ของแบงค์ว่าทำไมเขาเบิกเงินไม่ได้
ถ้าเบิกไม่ได้นะเดี๋ยวจะพาพวกมาปล้นแบงค์นี่ฮะ
ตำรวจก็ต้องเกลี้ยกล่อมพยายามเกลี้ยกล่อมบอกให้สงบสติอารมณ์
พยายามจะพาออกนอกธนาคารแต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ขัดขืนนะ
ก็ต้องล็อกแขนพยายามจะพาตัวออกนอกธนาคารให้ได้
สุดท้ายมีจังหวะหนึ่งเขาสะบัดหลุดนะฮะแล้วก็รัวหมัดใส่ตำรวจเลยครับ
เชิญตัวออกมา แต่ชายคนดังกล่าวก็ยังดื้อดึงขัดขืน
ว่าจะเบิกเงินต้องเบิกเงินให้ได้ถ้าเบิกเงินไม่ได้
ก็จะพาพวกมาป้นนะฮะก็ยังยืนยันทางเจ้าที่ตำรวจก็ต้องเชิญตัวออกมา
ขณะที่เชิญตัวออกมานั้น เจ้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งว่า
ถ้าเชิญตัวออกไปดีๆไม่ได้ก็ต้องใช้ กายภาพในการควบคุมตัวออกไปนะครับ
ส่วนผู้ที่ทำร้ายร่างกายตำรวจนั้น ก็สะบัดแขนของเจ้าที่ตำรวจทั้งสองนายฮะ
แล้วก็รัวหมัดใส่ใบหน้าของเจ้าที่ตำรวจ
ส่วนเจ้าหน้าที่ของธนาคารนะครับบอกว่าคนก่อเหตุมาเบิกเงินหนึ่งหมื่น
พนักงานของแบงค์ก็ไม่ให้เบิกผู้ก่อเหตุก็ฉุนเฉียวโวยวาย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะฮะแล้วก็เป็นไปตามภาพนะครับ
ซึ่งแม่ของคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็มาบอกนะบอกว่าลูกชายเนี่ยเขาป่วยจิตเวท
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวนะแต่ว่าไม่รู้วันนี้มาที่แบงค์ได้ยังไงนะครับ
สพแสนศุกร์ บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะทั้งตัวผู้ก่อเหตุทั้งแม่ของเขา
ทั้งครอบครัวพยานแวดล้อม ว่าตกลงแล้วเขามีอาการป่วยทางจิตเวชจริงหรือไม่
มีประวัติการรักษาอะไรหรือไม่ หลังจากนั้นก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แต่ในส่วนของธนาคารเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งความอะไรนะฮะ
เพราะว่าธนาคารเขาไม่ได้มีอะไรเสียหายเงินก็ไม่ได้ให้เบิกไปอยู่แล้ว